เชิญครับ อีกสักครู่หนึ่งนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้มีการนำโลงศพของคุณแตงโมออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ นะครับจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ใช่ค่ะแล้วก็พิธีการจะเริ่มขึ้นช่วงบ่ายสองโมงวันนี้

นี่ค่ะนักข่าวของเรารอพร้อมอยู่แล้วนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะจากผู้ประกาศจากนักข่าวของเรานะคะคุณกฤตภัทรผิวละมน

ต้องบอกว่าร่างของคุณแตงโมนิดานะครับ
เดินทางมาถึงที่คริสตจักรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดินทางมาพร้อมกับรถตู้ของสุริยาหีบศพนะครับ
โดยมีทางคุณเบิร์ตนะครับแฟนของคุณตังโมนั้น
นำร่างของคุณแตงโมนะครับเดินทางเข้ามาที่ภายในคริสตจักรครับ
คุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นในขณะนี้นะครับทางทีมงานของสุริยาหีบศพนะครับ
กำลังนำโลงบรรจุร่างของคุณแตงโมนะครับเดินทางเข้าไปยังบริเวณเอ่อ
ภายในของคริสตจักรนะครับเพื่อเตรียมจัด เอ่อ
วางไว้บนลานพิธีนะครับซึ่ง ก็เป็นความ ที่ให้สื่อมวลชน
ได้รับความสนใจมากนะครับเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
กับ ร่างของคุณแตงโมนะครับกับทางสุริยาหีบศพครับ
ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวจะนำไปไว้ภายในคริสตจักรนะครับก่อนที่จะให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพอีกสักครู่หนึ่งครับ
โดยตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทางเอ่อ
คริสตจักรนะครับได้เร่งเตรียมงานเกี่ยวกับการจัดพิธี
โดยเฉพาะเรื่องของดอกไม้นะครับในการจัดพิธีในช่วงเช้านะครับ
พื้นที่โดยรอบคริสตจักรเมธอดิสต์รังสิตคลองสี่เนี่ยซึ่งเป็นสถานพิธีจัดฌาปนกิจศพคุณแตงโมนิดาขณะนี้
อยู่ในระหว่างการเตรียมความพร้อมในหลายส่วนครับโดยเฉพาะพื้นที่สำคัญเลยนั่นก็คือ
ลานจัดพิธีภายในคริสตจักรครับที่กำลังจัดเตรียมดอกไม้จำนวนมากครับ
เพื่อตกแต่งบริเวณโรงศพซึ่งดอกไม้ที่นำมาในวันนี้นะครับ
ส่วนใหญ่เป็นดอกกุหลาบสีขาวสลับตกแต่งด้วยดอกไม้สีขาว
แล้วก็สีโอรสหลากหลายชนิดเลยนะครับซึ่งยังคงทีมสีเช่นเดิมนะครับ
เป็นสีเดียวกับในช่วงพิธีไว้อะไรที่ผ่านมาเนื่องจากเป็นสีโปรดของคุณแตงโมนิดานั่นครับ
โดยการจัดดอกไม้ครั้งนี้นะครับทีมงานแจ้งว่าตั้งใจจัดดอกไม้ให้สวยที่สุด
ให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยคล้ายสวงสวรรค์เพื่อให้คุณแตงโมเนี่ย
กลับสู่อ้อมกอดของพระเจ้าอย่างงดงามที่สุดครับ ซึ่งนอกจากการจัดเตรียมดอกไม้แล้วนะครับ
อีกสักครู่นะครับก็จะมีการซักซ้อมพิธีการเกี่ยวกับของทางคริสตจักรนะครับ
ซึ่งพี่โบทีเคครับหนึ่งในทีมงานของคริสตจักรนะครับ
ก็ได้เป็นหัวแรงสำคัญเลยในการดูแลการเตรียมงานครั้งนี้
พร้อมยังรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ด้วยนะครับว่า
ส่วนพี่โบเนี่ยเมื่อสักครู่ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนนะครับ
พร้อมเผยความรู้สึกนะครับว่าถึงคุณแตงโมด้วยว่าอยากให้วันนี้
เป็นวันที่สวยงามแล้วก็อบอุ่นที่สุดในการเดินทางกลับสู่อ้อมกอดของพระเจ้าครับ
หลังจากนี้ครับคุณผู้ชมทางคริสตจักรเนี่ยจะเปิดให้กับให้สื่อมวลชน
แล้วก็แขกที่ทยอยเดินทางมาร่วมงานเข้าร่วมงานในเวลาประมาณเที่ยงนะครับ
ก่อนที่จะมีการเริ่มพิธีในเวลาประมาณบ่ายสองโมงตรง
ซึ่งพิธีการในวันนี้นะครับก็จะคล้ายคลึงกับพิธีไว้อาลัยนะครับ
เริ่มด้วยการกล่าวนามัศกาลพระเจ้ามีการร้องเพลงจากทางทีมคริสตจักรนะครับ
แล้วก็การกล่าวอาลัยจากคนในครอบครัวนะครับของคุณแม่พนิดานะครับ
ก่อนจะมีการแบ่งปันคติธรรมโดยอาจารย์ทงชัย
และจะให้แขกทุกท่านที่มาร่วมที่มาร่วมงานนะครับวางดอกไม้หน้าลานพิธี
ซึ่งตอนนี้นะครับทางงานก็ยังไม่ได้แจ้งเวลาที่จะทำการชาปนกิจที่แน่นอนนะครับ
คุณผู้ชมครับแขกที่จะมาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านนะครับ
เนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
รวมไปถึงนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตาม ภาพบรรยากาศนะครับ
งานพิธีชาปนกิจคุณแตงโมนิดานะครับตลอดทั้งวันกับทางไทยรัฐทีวีได้เลยนะครับ
วันชนะถ่ายภาพกฤตภัทรผิวรมนข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากคริสตจักรเมทอดิสรังสิตคลองสี่ครับ
ขอบคุณนะครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นในพิธีที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
มีการย้ายร่างย้ายหีบของคุณแตงโมมาที่คริสตจักรแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นบรรยากาศสดที่เราให้คุณผู้ชมได้ดู
เมื่อกี้ทางทีมข่าวของเราบอกถึงกรณีในช่วงบ่ายนะครับ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็คุณโบทีเคจะเป็นพิธีกร
ในช่วงบ่ายนะครับทางอาจารย์ธงชัยก็มีการอธิบายออกมาอีกนะครับ
ว่าจะจัดพิธีเรียงลำดับอย่างไรต่อไปนะครับ
จะมีการร้องเพลงอย่างไรมีพี่ปุ๊อัญชรีอย่างไรนะฮะ
ดังนั้นคุณผู้ชมก็ดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะครับ
อาจารย์ทงชัยท่านอธิบายให้ฟังนะครับ
โดยอาจารย์ทงชัยนะครับท่านบอกแบบนี้นะครับ
ว่าในช่วงบ่ายนี้นะครับ ในงานชาปนกิจของคุณแตงโม
ก็จะมีการร้องเพลงร่วมกันระหว่างญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทของน้องแตงโม
โดยจะมีคุณปุ๊อัญชลีจงคดีกิจแล้วก็คุณแพรวคณิตกุลเนธบุตรนะครับ

จากนั้นทางคุณแม่พนิดาสิริยุทธโยธินคุณแม่ของน้องแตงโม
จะดำเนินการกล่าวคำไว้อาลัยและมีการบรรยายธรรมนะครับ
ก่อนจะประกอบพิธีชาปนกิจศพที่อุโมงเพลิง
ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นพิธีนะครับ
แต่ช่วงของขั้นตอนต่างเนี่ยนะฮะ
ทางอาจารย์ทงชัยก็ได้เรียนชี้แจงต่อสื่อมวลชนเหมือนกัน
ว่าสื่อมวลชนจะเก็บภาพหรือว่าจะร่วมบันทึกภาพได้
ชั่วโมงที่เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ
อาจารย์บอกว่าช่วงเที่ยงถึงประมาณบ่ายสองเนี่ย
สื่อมวลชนยังสามารถที่จะเก็บภาพได้
แต่ว่าหลังจากนั้นในช่วงพิธีที่แท้จริง
บ่ายสองถึงประมาณสามโมงกว่า

เหมือนตอนที่มีพิธีไว้อะไรคุณแตงโม
แล้วก็หลังจากเสร็จพิธีชาปนกิจแล้วนะครับ
วันพรุ่งนี้ทางญาติจะมีการเก็บอัฐิน้องแตงโม

ซึ่งคุณแม่ได้เคยเปิดเผยมาก่อนหน้านี้แล้ว
ว่าในการเผาร่างของน้องแตงโม
ก็จะเหลือแต่เท่าเท่านั้นแหละครับ

คุณแม่จะนำกลับไปที่บ้าน นำกลับไปที่บ้าน
เพื่อให้ลูกสาวได้อยู่กับแม่
คิดถึงแม่จะได้พูดคุยด้วยนะครับ

อันนี้คือในช่วงบ่ายที่จะมีพิธี